อันนี้ค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นๆที่ผ่านมานี่เองอะนะคะ

อดีตสามีค่ะเลิกกันไปตั้งห้าหกเดือนแล้วนะคะ
แต่ปรากฏว่าไปตามหาอดีตภรรยาแล้วก็ยิงใส่สามนัดจนเสียชีวิตคาที่
แม่ของฝ่ายหญิงอยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลย
แม่ของฝ่ายหญิงบอกว่าตัวอดีตลูกเขยยิงใส่ลูกสาวแม่ไปสองนัดแม่วิ่งไปกอดร่างลูกแล้วนะ
อดีตลูกเขยยังยิงซ้ำนัดที่สามใส่ร่างของลูกสาวแม่
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นหกโมงครึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวจารุพันธ์อายุสามสิบสองค่ะ
จมกองเลือดอยู่นะคะที่ศีรษะมีรอยแผลถูกยิงหนึ่งนัดกระสุนทะลุเลย
ในที่เกิดเหตุแม่และน้องสาวของผู้ตายยืนร้องไห้กันอยู่ตรงนั้นค่ะ
จากการตรวจสอบโดยรอบนะคะมีหัวกระสุนตกอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บเอาไว้คุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกแม่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
นางจำปีอายุห้าสิบสาม แม่บอกว่าคนยิงคืออดีตลูกเขยแม่
แม่วิ่งไปกอดลูกสาวเอาไว้ตอนที่ลูกถูกยิงไปแล้วสองนัด
แต่อดีตลูกเขยยังไม่หยุดนะคะขนาดแม่ไปกอดร่างลูกสาวเอาไว้แล้วนะ
ยิงซ้ำอีกเป็นนัดที่สามค่ะ แล้วก็ให้ต่อครับ ลูกเขาโทรให้มา ลูกโทรให้พ่อมา
คุณแม่บอกว่าลูกสาวเพิ่งเลิกกับนายพร้อมพงศ์วัยสามสิบห้าปี
แต่ก็เลิกได้สักระยะหนึ่งแล้วประมาณสักหกเดือนได้แล้วนะคะ
นี่นะคะคืออดีตลูกเขยที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ
แม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคือจริงแล้วลูกสาวแม่ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้นะ
ไปเช่าหออยู่ข้างนอกแต่วันนี้กลับมาบ้านเพื่อมาหาลูกวัยสี่ขวบ
ช่วงสักห้าโมงครึ่งค่ะลูกสาวแม่ก็นอนอยู่บนเปรย์ข้างบ้านอดีตลูกเขยมาเลยเดินเข้ามา
แล้วก็ขอคุยด้วยหน่อยก็ยืนคุยกันที่บริเวณเปรย์ตรงนั้นนั่นแหละ
สักพักยิงเลยนะคะเหมือนเอาปืนติดตัวมาด้วยอะ
ยิงใส่ลูกสาวแม่สองนัดแม่ได้ยินเสียงวิ่งไปกอดร่างลูกสาว
จังหวะที่กอดอดีตลูกเขยไม่สนยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดรวมแล้วเป็นสามนัด
หลังยิงเสร็จอดีตลูกเขยก็อยู่ในบ้านแล้วเดินวนรอบร่างลูกสาวแม่
งงมากแม่ถามว่าทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้
ตลูกเขยตอบว่าก็คิดเอาไว้แล้วว่าจะต้องลงมือ
พูดจบเดินขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วขี่หนีไปเลยค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่าสงสัยเป็นเรื่องของความหึงหวงนะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงสักทุ่มหนึ่งทีมข่าวของเราบอกว่า
ตัวผู้ก่อเหตุไปมอบตัวแล้วที่สพพระนครศรีอยุธยา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะ
ตำรวจบอกว่าให้รอพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวเหตุการณ์นี้ค่ะ
แม่เรื่องลักษณะอย่างนี้นะ คือพอเขาไม่รักหึงหวงอะไรเนี่ยไปทำร้ายกันถึงขั้นฆ่ากันตายเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากต้องทำใจอย่างเดียวนะฮะ